สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้
คุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองนะครับ
รับหน้าที่แทนคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์หนึ่งวันครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐจอบประเด็นของเรานั้นมา
เริ่มต้นที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
ไปพลิกคว่ำอยู่บนภูเขาครับ

สามารถกู้ซากของรถนั้นขึ้นมาได้ครับ
ติดตามพร้อมเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานครับ ตำรวจทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง และกู้ภัย เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันดีเซลจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน ลิตร ที่เสียหลักพลิกคว่ำข้างทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยเอ็ด ในพื้นที่บ้านใหม่ชัยธงรัฐ ตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ภายในห้องโดยสารพบศพ
พันช่างเงินวิเศษอายุห้าสิบสองปีเสียชีวิตคาซากรถ
ซึ่งการกู้ซากรถเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากเป็นรถขนาดใหญ่และอยู่ทางขึ้นลงเขาที่มีความลาดชันสูง
อีกทั้งยังมีน้ำมันไหลออกมาจากถังจำนวนมาก
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายทองพันช่าง
กำลังขับรถบรรทุกน้ำมันมุ่งหน้าไปยังด่านชายแดนห้วยโกน
เพื่อไปส่งน้ำมันจำนวนนี้ให้กับประเทศเพื่อนบ้าน

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง
จึงสามารถกู้ซากรถบรรทุกน้ำมันได้สำเร็จ
ซึ่งบริษัทเจ้าของรถบรรทุกลากไปไว้ที่จุดพักรถของบริษัทที่อำเภอทุ่งช้าง
ก่อนจะเคลื่อนย้ายกลับไปที่จังหวัดชนบุรีต่อไป
ตำรวจและกู้ภัยสว่างเมตตาชุมพวง
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายชุมพวงหนองจิก
ตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ก่อนถึงสะพานข้ามลำน้ำมาด
พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ถูกรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกดินมาเต็มคันถอยทับจนได้รับความเสียหายทั้งคัน
ใต้ท้องรถพบศพนางบรรจงชินบุตรอายุ สามสิบเก้า ปี
และลูกสาววัยสามขวบถูกทับนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
สร้างความเวทนาให้กับชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์เป็นอย่างมาก
หลังเกิดเหตุกู้ภัยช่วยกันนำศพสองแม่ลูกส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
และติดต่อญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
กู้ภัยที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนี้เปิดเผยว่า
ขนดินมาเทตรงจุดเกิดเหตุที่มีการก่อสร้างสะพาน
แต่ขณะถอยหลังเพื่อเทดินตรงจุดดังกล่าว

คือรถขนดินมาพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย

คาดว่าจะไม่ทราบว่ารถขนดินจะถอย
แล้วก็รถขนดินก็คือแบบว่าประมาณมองไม่เห็นนะครับ

ทับทางลูกเสร็จแล้วก็มาทับแม่
มอไซค์ก็มาติดที่กองดินรถไปไม่ได้

และถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเข้าช่วยเหลือคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
และผู้โดยสารหญิงวัย สี่สิบหก ปี ที่นอนร้องโอดโอยอยู่กลางถนน
หลังรถจักรยานยนต์รับจ้างชนกับรถสามล้อ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าทั้งคู่มีบาดแผลและรอยถลอกตามร่างกายหลายจุด
จึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสภศรีราชาสอบสวนคนขับรถสามล้อวัย สี่สิบ ปีทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าวงเวียนเกาะลอย

รถจักรยานยนต์รับจ้างคู่กรณี ขี่พุ่งออกมาจากซอยอย่างกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
รถเขาเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ย ปุ๊บแล้วก็สตาร์ทตั้งก็ขี่ตรงออกมาก็เลยเบรกไม่ทันไปชนกัน ครับ อ๋อคือพี่พี่มา
มามาทางตรง เขาเขามาจากซอยเบรกไม่ทัน ออกเขาออกมาเร็วไหมพี่ ตรงครับ ครับ ก็คือคือผมเห็นนะคือมันถึงแล้วอะ อ๋อคือไม่ทันแล้วใช่ไหม
ทางนี้ตำรวจได้เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และเตรียมเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ไปสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง